คือมีสามีพระยาคู่นึงเนี่ยนะคะ

อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใช้ปืนลูกซอง

ห้ามิถุนายน เป็นหลักฐานที่สองสามีภรรยานำมาขอความเป็นธรรมนะคะ
ตัวสามีชื่อว่านายโสภาอายุห้าสิบสองภรรยาชื่อว่านางสุดใจอายุห้าสิบสี่เขาก็เป็นชาวไร่อะค่ะ
มีหลานชายด้วยคนหนึ่งชื่อว่านายสรันอายุยี่สิบสี่ ขอความเป็นธรรมผ่านทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเพราะกังวลกลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้า
และกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ไปพบกับครอบครัวผู้เสียหายค่ะก็เลยได้ข้อมูลมาว่าคืนเกิดเหตุเนี่ย

ซึ่งเป็นอดีตสมาชิกอบตในพื้นที่
ในพื้นที่อำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชร
ขับกระบะผ่านหน้าบ้าน
ใช้ปืนน่าจะเป็นปืนลูกซอง

เขาบอกว่าหลักฐานความเสียหายชัดเลยคือมันเป็นรูนี่

หลายรูเป็นปืนลูกซองมันกระจายใช่ไหมคะ
ที่ประตูบ้านทะลุฝาผนังห้องนอน
แจ้งความเอาไว้แล้วที่สพทรายทองวัฒนา
ตำรวจจับคนร้ายได้ด้วยนะ

แต่คนที่ก่อเหตุเขาบอกว่าโอ๊ยปืนลั่น
แล้วผู้ก่อเหตุก็ได้รับการปล่อยตัวออกไป
ตัวผู้เสียหายเขาบอกว่ามันแค่นี้เองเหรอ
บอกว่าปืนลั่นแล้วปล่อยตัวแล้วจบเหรอ
ก็เลยกังวลค่ะเพราะว่าตัวผู้ก่อเหตุ

ก็เลยกลัวว่าเขาจะมาก่อเหตุซ้ำ
คือเขาเป็นอดีตอบตเก่า

เพราะว่าผมกลัวว่าเขารู้จักกับคนเยอะไงครับ
เพราะว่าคดีมันจะไม่คืบหน้า

เพราะว่าเราก็ยังภาวะเพราะว่าคนที่กระทำความผิด

แล้วก็ไปทำไร่เราก็ไปไม่ได้

ถ้าไปเจอข้างทางเนี่ยมันก็เอาเป็นอันตรายไงครับ

แต่ว่าเขาพกปืนมาอย่างนี้มันใช่หรอครับ
แล้วปืนที่เขาพกมามันมันพร้อมยิงอะ

มันเป็นเหมือนแบบเป็นเครือญาติกัน
มันถ้าไปลั่นที่ทำไมคุณไม่ลั่นนอก
หมู่บ้านลั่นกลางไล่อ้อยไปสิครับ

ขี่รถมาแล้วปืนลั่นทำไมกระจกรถเขาไม่แตก

พุ่งเข้าบ้านหลังนี้ครับ อืม
ตัวผู้เสียหายติดใจสงสัยหลายประเด็นนะคะ

ตามหาพี่สาว ทำไมต้องพกปืน อืม อา

โอ้โหตรงเลยประตูบ้านเลย อืม

ถ้าปืนลั่นมันต้องเหมือนขับรถปิดกระจกใช่ไหม
อาจจะแบบไม่ตั้งใจทะลุกระจกรถมาหรืออะไรแบบนี้
ก็เลยสงสัยเยอะเลย อ่าเลยสงสัยหลายอย่าง
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุ
ห่างออกไปไม่ไกลอะค่ะแต่ไม่มีคนอยู่บ้านบ้านก็ปิดเงียบ
ทีมข่าวของเราเลยไปถามทางตำรวจนะคะ
ไปถามความคืบหน้าทางคดีด้วยที่สพสายทองวัฒนา
ได้เจอกับรองสารวัตรสอบสวนร้อยตำรวจเอกดำรงสุบินมิตรค่ะ
ก็ให้ข้อมูลมาว่าคดีนี้ ตำรวจตามตัวผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำแล้ว
แต่ผู้ก่อเหตุบอกว่าปืนลั่นจริง
ไม่ได้มีเรื่องอะไรกับเจ้าของบ้านที่เป็นผู้เสียหายเลยจริง
ให้ความร่วมมือดีครับผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุก็เขาบอกว่าปืนลั่นครับ
ไม่ได้มีเรื่องโกรธเคืองกับเจ้าของบ้านมาก่อน
แล้วจากการตรวจสอบของชุดพิสูจน์หลักฐานเพิ่มเติม
คือพอเจอหลักฐานชัดก็แจ้งข้อหา
เมื่อสิบหกมิถุนายนสามข้อหา
ร่วมกันพยายามฆ่าร่วมกันพาปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
ยิงปืนในที่สาธารณะมีการฝากขังศาลจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะคะ
หากมีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อนะคะ